แล้วเวลาไปซื้อมาเนี่ยต้องซื้อให้มันได้มาเต็มตัวนะ

ด้านที่อยู่ด้านบนมันก็เต็มตัว
แต่อีกด้านหนึ่งมันเหมือนกับถูกเลาะ
ถูกเลาะเนื้อออกไปทั้งแผง เออ หายไปเหรอ

นี่แหละครับเป็นร้านแถววัดหลวงพ่อโสธร

ทางร้านเสียหายใครแอบกินของคุณไปหรือเปล่า
เดี๋ยวจะฟ้องนะแปดแสนเลยนะ
ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อเพราะว่ามัก โอ้พลิกมาอีกด้านหนึ่งเป็นอย่างนี้เหรอ เออ
ลักษณะเหมือนใช้ช้อนแกะด้วยนะ
ผมเดาเพราะดูเพราะดูมันมันเลี่ยมไปถึงถึงก้างเลยอะ
ครับคลิปนี้นางสาวพรชุดาทันใจอายุยี่สิบเก้าปี
คือเธอไปไหว้พระที่วัดหลวงพ่อโสธร
จังหวัดฉะเชิงเซาโพสต์ เอาไว้ระบุว่า ค่ะ
ซื้อปลาส้มทอดเป็นปลานินนะ
ชุดละห้าสิบบาทแต่พลิกอีกด้านเอ้าหาย

เนื้อหลุดไปเหลือแต่กล้างนะครับ
แล้วก็ตรงท้องที่เป็นข้าวก็ไม่กินนะฮะ
ผมไม่ได้พูดนะเขาถามว่าเอ๊ะอย่างนี้แม่ค้า
ยังไงหรือเปล่าเขาโพสต์แบบนี้
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์บอกว่าอีกครึ่งหนึ่งน่าจะติดอยู่ที่กระทะตอนทอดหรือเปล่า

นางสาวพรชุดาต้นโพสต์เนี่ยนะฮะ
เล่าบอกว่าที่ผ่านมาซื้อปลาส้มร้านนี้ประจำ

กระทั่งสามสิบกรกฎาคมเนี่ย
เห็นปลาส้มเนี่ยโอ้โหทอดน่ากินโอ้น่ากินจริงฮะแพ็คอย่างดีนะครับ
มีเครื่องเคียงด้วยอ๋อน่าจะมีหอมแดงซอยมีพริกซอยมีมะนาวฝานมานะ
โอ้โหน่ากินแต่พบว่าไอ้ฝั่งที่คว่ำอยู่เนื้อหายครับเหลือแต่กล้าง
โซเชียลมีเดียนะครับโอ้โหเอามาลงปั๊บเจ้าของร้านไม่พอใจ
ไปแจ้งความเลยครับบอกทำให้เสียชื่อเสียงนะแบบนี้
ฉันขายของที่นี่เนี่ยมากว่าสามสิบปีแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
ยืนยันว่าตอนทอดเนี่ยปลาส้มเนี่ยเต็มตัวมันเต็มตัวและแพ็คใส่กล่องพลาสติกอย่างดี
ส่วนที่ลูกค้าอ้างว่าปลาหายไปครึ่งซีกเนี่ยไม่ใช่ความผิดของทางร้านแน่นอน
คาดว่าคนที่มาเที่ยวด้วยกันแกะกินระหว่างทางหรือเปล่า
คุณไม่รู้หรือเปล่านี่นะฮะแม่ค้าชี้แจงแบบนี้ตอบโต้แบบนี้
ส่วนเรื่องคดีนะครับ เมื่อวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้มาเจรจาตกลงกับทางร้านอีกครั้งหนึ่ง
นางสาวพรชุดานะครับก็ยืนยันบอกว่าไม่มีใครแกะกินเลยระหว่างทาง
พี่สะพ้ายและป้าที่ไปด้วยกันเป็นพยานได้
ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดที่โพสต์ไปเป็นความจริงทุกอย่าง
แต่ขณะนี้ยังหาข้อยุติไม่ได้ร้านก็ไม่ยอมความจะดำเนินคดีนะครับ
แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายด้วยแปดแสนกว่าบาท
บอกจะเอาเงินไปทำบุญนะฮะมันโอ้โหเขาบอกสูงเหลือเกิน
มันเป็นยอดที่สูงเหลือเกินไม่มีจ่ายหรอก
หากถูกดำเนินคดีก็จะยอมติดคุกเพราะไม่มีเงินไปจ้างทนายเหมือนกัน

ที่ราชเป็นแบบนั้นจริง มั่นใจค่ะ พยานที่นั่งกินข้าวด้วยกันก็คืออยู่ด้วยกันหมด ทุกคนนี่อยู่ในเหตุการณ์หมดค่ะๆคือคือเปิดกล่องแล้วเป็นแบบ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาจะไปหาหลักฐานพิสูจน์เพื่อแจ้งหนูอีกทีนึงเรื่องที่ว่า เราอาจจะลงมาอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้เขาก็ว่าอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ เราไม่มีเงินจ้างทนายอยู่แล้วค่ะ เพราะปลาไม่ได้แบ่งจากร้านเขา เราอาจจะไปทำอะไรก่อนอย่างเงี้ย ป้ายังบอกอ้าวจะเอาติดคุกก็เอา ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็ติดคุกก็ได้ ถ้าอยากจะติดคุกก็ตามนั้นนะคะ เราไม่มีเงินจ่ายอยู่แล้ว เพราะเราไม่นี่
นางสาวสิริรัตน์ทองขจรนะครับเธอเป็นลูกสาวของเจ้าของร้านนะนะ
ก็บอกว่ามั่นใจปลาส้มทอดออกไปจากร้านเนี่ยเต็มตัว
นี่ฮะเธอมายืนยันบอกแม่ทำเองทุกขั้นตอนเรื่องนี้รอให้ตำรวจพิสูจน์กันต่อไปครับ

โอ้ปลาส้มครึ่งซีกแปดแสนคุณผู้ชม
เวลาซื้อปลาส้มมาจะแกะกินต้องถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะ เป็นหลักฐานนะคะ เออ นะฮะ